คุณผู้ชมคะมาตามเรื่องนี้กันหน่อยเรื่องของลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่ง
งวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมาที่สกลนครนะคะลอตเตอรี่สองใบสิบสองล้าน
นะคะประเด็นระหว่างป้าภัยกับป้ารัฐป้าภัยเป็นคนซื้อ
ป้ารัฐเป็นคนขายลอตเตอรี่ป้าภัยบอกว่าไปจองลอตเตอรี่เอาไว้
นะคะสองใบแต่ไม่ได้จ่ายสตังค์แล้วก็มีการเซ็นชื่อไว้หลังลอตเตอรี่
แต่ปรากฏว่าคนขายขายไปซะแล้วแล้วตัวป้าภัยคนซื้อบอกว่าจำได้ว่า
เลขลอตเตอรี่ที่ซื้อถูกรางวัลที่หนึ่งแน่แน่แต่ป้ารัฐคนขายบอกว่า
ก็คุณยังไม่ได้จ่ายสตังค์กว่าคุณจะทวงถามติดตามมาเนี่ย
ผ่านการออกรางวัลไปแล้วตั้งสามสี่วันป้ารัฐก็บอกว่าป้ารัฐก็ต้องขาย
ใกล้วันออกรางวัลก็ยิ่งต้องขายให้มันหมดหมดแผงไปประเด็นเรื่องนี้มันยังไม่จบ
มีการแจ้งความดำเนินคดีกันทางตำรวจเนี่ยบอกว่าได้มีการยื่นเรื่อง
ที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้วให้มีการตรวจสอบเรื่องของ
การนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลน่ะนะคะวันนี้ป้าภัยไปกับทนายความและ
พยานของป้าภัยไปถามความคืบหน้าเรื่องนี้ล่ะค่ะนางไพมณีนะคะ
ไปกับทนายความนะคะแล้วก็นางสาวกันทิพย์ที่เป็นพยานนะคะ
ไปที่สพเมืองสกลนครไปยื่นหนังสือถามความคืบหน้า
พอไปถึงเนี่ยค่ะก็มีการแจ้งมาว่าเอ๊ะ
ตำรวจเจ้าของสำนวนไม่อยู่ติดภารกิจนะตำรวจก็เลยแนะนำทนายว่า
เอางี้ก็แล้วกันไปพบรองผู้กำกับสพเมืองสกลนครเลยก็แล้วกัน
ไปยื่นหนังสือขอรู้ผลการตรวจสอบลอตเตอรี่ของป้าภัยนี่นะคะ
แต่ว่าทางรองผู้กำกับเองบอกว่าก็เดี๋ยวรับหนังสือเอาไว้
แล้วเดี๋ยวจะประสานให้กับทางพนักงานสอบสวนเดินหน้าเรื่องนี้ให้ต่อ
ทนายความบอกแบบนี้ค่ะบอกว่าวันนี้
มายื่นหนังสือถึงพนักงานสอบสวนครับ
และรองผู้บังคับการที่ดูแลคดีนี้ประเด็นคือ ทำไมยังไม่คืบหน้า
อยากจะรู้ผลการตรวจสอบลอตเตอรี่สองใบของป้าภัยอะค่ะ
เพราะตามที่เรารายงานข่าวไปคุณผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะ
คือทางตำรวจบอกว่าส่งหนังสือไปที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลเรียบร้อยแล้ว
แต่ทางป้าภัยบอกว่าผลเป็นยังไงยังไม่รู้เลย

หลายวันก็เลยมาถามก่อนก่อนที่จะวันหยุดยาว
ประเด็นนี้เนี่ยนะคะเรื่องของการนำเงินนำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลที่สลากกินแบ่งรัฐบาลเนี่ยนะ
มีคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคมที่ผ่านมา
นำลอตเตอรี่ไปขึ้นเงินรางวัลแล้วเก้าสิบเจ็ดใบ
เหลือสองใบที่ยังไม่ได้ไปขึ้นเงินรางวัล
ทนายความก็คุยกับทีมข่าวบอกว่าเรื่องนี้ก็ไม่สามารถจะให้ความคิดเห็นได้อะนะ
ก็ต้องรอเอกสารทั้งหมดก่อนถึงจะตอบในประเด็นนี้ได้ค่ะ
สภ.เมืองสกลนครเขาจะตอบแบบเป็นหนังสือให้นะครับผม
เพราะว่าตอนนี้เจ้าของสำนวน ติดรับเสด็จครับผมครับ
ครับในกรณีตอนที่มีกระแสข่าวว่า ตอนนี้มีการ มีผู้ที่ถูกรางวัลที่หนึ่ง
นำไปขึ้นรางวัลแล้วจำนวนเก้าสิบเจ็ดใบไม่ทราบทางทนายมีความคิดเห็นยังไงบ้างครับ
อันนี้ผมยังตอบไม่ได้ครับเพราะว่าเราต้องดูผลก่อนนะครับว่า
ในนี้มีลอตเตอรี่รางวัลที่หนึ่งมีรายชื่อของคุณไพมณีหรือเปล่า
วันนี้ไปตามความคืบหน้าของคดีนะฮะสำหรับป้าภัยนะฮะคนซื้อ
คือเมื่อสองวันก่อนเนี่ยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาโทรไปหาทนายรณรงค์แก้วเพชรนะครับ
บอกว่าชื่อสายยนต์ แล้วก็บอกว่าเนี่ยที่คุณปียชาติผู้สื่อข่าวเราไปคุยด้วยเนี่ย
เขาบอกทนายรณรงค์ว่า บอกป้าภัยกับ เจ๊รัฐไม่ต้องเถียงกันหรอก
ผมเนี่ยซื้อมาเองซื้อจากคนขายที่หน้าตาคล้ายเจ๊รัฐน่ะ
ซื้อที่ห้างแห่งหนึ่งแถวแถวศรีนครินสมุทรปราการ
ซื้อไว้สองใบ มีลายเซ็นต์ข้างหลังด้วยนะ
เขียนว่าภัยมณี เขาบอกแบบนั้น
พอรางวัลออกปุ๊บแล้วผมเห็นอุ้ยถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ย
ผมยังโทรไปบอกญาติที่ฝากเอาด้วยว่าบอกว่ายังไงขีดค่านะ
ขีดค่าชื่อซะแล้วก็เขียนเป็นชื่อเราเดี๋ยวจะไปขึ้นเงิน

นายสายยนศรีบุรินอายุสามสิบปีนะครับทุกผู้ชมครับ
บอกว่าเขาถูกนะฮะซื้อมาเองไม่ต้องเถียงกันแล้วป้าภัยป้ารัฐเนี่ย
เขาเองนี่แหละได้มา เราก็ไปถามวันนั้นเขาบอกถามเมียผมก็ได้
แต่เมียเขาบอกโอ้โหไม่เห็นรู้เรื่องเลยมันก็เลยยังงงกันอยู่
ตกลงยังไงกันแน่นะครับสำหรับผู้ชายคนนี้
เอาเป็นว่าวันนี้เราไปคุยอีกครั้งหนึ่ง เพราะวันนี้ป้าภัยไปตามความคืบหน้าทางคดี
นายสายยนยังยืนยันเหมือนเดิมนะครับทุกผู้ชมครับบอกว่าได้ซื้อลอตเตอรี่สองใบ
กับคนขายที่ลักษณะท่าทางเหมือนกับเจ๊รัฐที่ห้างแห่งหนึ่งนะครับ
เป็นห้างจำหน่ายเครื่องใช้ไฟฟ้ากับเฟอร์นิเจอร์แถวศรีนครินทร์
ลอตเตอรี่เลขท้ายห้าสามแปดตรงกับสลากที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดหนึ่งมีนาคม
และด้านหลังมีชื่อภัยมณีสลักอยู่ซื้อมาปุ๊บเขาบอกเขาก็ขีด
ขีดค่าภัยมณีทิ้งเขียนชื่อตัวเองเขียนชื่อแฟนด้วย
เขียนชื่อน้องของแฟนแทนด้วยยืนยันว่าซื้อจริงไม่ได้มโน
วันที่สองมีนาคมหลังสลากออกแล้วรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
เขาบอกนี่ผมแชทไปหาพี่ชายผม
ถามว่าสลากสองใบเนี่ยลอตเตอรี่สองใบเนี่ย
ที่ผมให้พี่ไปเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหม

ยังเก็บไว้หรือเปล่า น้องมั่นใจล้านเปอร์เซ็นต์ บอกมาเถอะ
แต่พี่ชายบอกเขาว่าที่ให้มาเนี่ยมันเลขท้ายสองสองกับหกสามนะนี่ฮะเขาบอกเห็น
ให้หกสาม เนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหถ้าอย่างนี้เนี่ย
สงสัยคงต้องฟ้องกันเหมือนครูปีชาไหมเนี่ย นะ เนี่ย ค่ะ

บอกว่าเนี่ยมีการพูดคุยกับพี่ชาย
คือลอตเตอรี่สองใบนี้เนี่ยนะครับนายสายยนก็ยังยืนยันกับเรา
บอกว่ามันถูกจริงแต่เขาให้พี่ชายไป
พี่ชาย ก็คุยกับเขาตามแชทประมาณอย่างนี้เดี๋ยวฟังนะครับ
ตอนนี้ป้ารัฐนะพี่ผมก็รอคุยกับทนายของป้าไพมณีนะ
ถ้าเขาอยากรู้ความจริงก็ให้ทนายมาตามสืบได้มาดูกล้องได้อะไรได้
ว่าแกมาจริงไหมถ้าแกมาจริงก็กล้องก็สามารถเห็นได้
ว่าแกมาเดินหน้าโฮมโปรจริงไหมใช่ไหม

ใช่คล้ายคนที่ว่าผมรู้จักอยู่ที่ว่าอยู่ภาคใต้ครับผมครับคล้าย
เดี๋ยวผมส่งหลักฐานส่งเฟสให้ก็ได้

อ่าใช่ผม เราก็ยืนยันว่าเราได้พูดคุยได้ซื้อจริง

เพราะผมเป็นคนลบชื่อป้าไพมณีออกเอง
ไม่อยากทะเลาะใจหนึ่งคือที่ออกมาตรงนี้
มาพูดตรงนี้คืออยากให้แฟนพูดความจริง

ที่ว่าวันนั้นเป็นคนลบชื่อป้าภัยมณีด้วยกัน
แล้วก็เขียนชื่อสลักชื่อตัวเองชื่อผมแล้วก็ชื่อน้องสาวเขาลงไป

เนี่ยผมแปลกใจตรงนี้ทำไมเขาจำตรงนี้ไม่ได้
ผมก็มาพูดนี่ผมก็ทำใจไปแล้วแหละพี่ใช่ไหมล่ะ

คือเราพูดความจริงผมก็ไม่กลัวพี่ใช่ไหม
เรารู้ความจริงอยู่แล้วคือผมไม่กลัว
จริงมันย่อมมีทางที่ว่า

เราห้ามความคิดของคนไม่ได้อยู่แล้ว

ถ้านายสายยนเขาพูดจริง
ค่ะ ลอตเตอรี่ก็ไม่อยู่ที่เขาอีก

เขาก็ยังตามไม่เจออีกยุ่งไปกันใหญ่เลยนะฮะ

คุยกับป้าภัยมณีหน่อยก็แล้วกัน

วีดีโอคอลให้คุยกับป้ารัฐไปแล้ว

ศรีนครินนะ นี่ก็เลยให้คุยกับ

ก็ยืนยันกับป้าภัยนะครับว่าซื้อลอตเตอรี่
จากแม่ค้าที่ลักษณะคล้ายกับเจ๊รัฐ

มาขอตรวจสอบดูกล้องวงจรปิด
ทุกจุดที่เขามีการซื้อลอตเตอรี่

บอกว่ายังไงก็ได้คุยกับแม่ค้าลอตเตอรี่

เรื่องแบบนี้เนี่ยมาพูดเล่นกันไม่ได้
นะครับ ภาพอีกภาพหนึ่งเนี่ย

ไม่เคยขึ้นมาขายแถวศรีนคริน

วันนี้คุยกับป้าภัยป้าภัยบอกอย่างนี้มันมีความผิดนะ

แล้วเดี๋ยวเขาจะช่วยตามหาลอตเตอรี่สองใบนี้ให้เจอ
แต่ตอนนี้ตัวเขาก็ยังไม่รู้ว่ามันอยู่ที่ไหน
เพราะวันก่อนเนี่ยที่เราคุยกับนายสายยนเนี่ย
บอกว่าพอซื้อเสร็จให้แฟนไว้ ค่ะ
พอรางวัลออกมารู้ว่าถูกที่หนึ่งโทรไปหาแฟนแฟนบอกไม่มี

พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งแชทไปหาพี่ชาย
พี่ชายบอกคนละเลข ก็เนี่ยก็ยังงงกันอยู่เนี่ยฮะ
ถ้ามาดูกล้องวงจรปิดเดี๋ยวป้าภัยมณีก็รู้ความจริงนะครับว่าป้าภัยไอ้ป้า
เจ๊รัฐเข้ามาจริงจริงหรือเปล่า แต่ถ้ามันไม่ใช่ความจริงดูแล้วไม่เห็นหนูก็มีความผิดนะ อ่าครับผมครับ ผมยอม
ครับผมกล้าออกมาพูดความจริงแล้วผมก็ไม่กลัวป้าไม่ได้มโนป้าครับ

ใช่ไหมยอมแบ่งคนหกล้านพี่จบไปเลย จะยุ่งไปกันใหญ่อีกนะทีเนี้ย ลอตเตอรี่ที่ประภัยก็ยังตามหาอยู่
นายสายยนบอกผมซื้อมาเอง แต่ก็ไม่อยู่ที่ผมอีก ตกลงยังไง ค่ะ
เราไปถามแฟนของนายสายยนอีกครั้งนะฮะเธอยังยืนยันเหมือนเดิมครับ
บอกไม่มีหรอกลอตเตอรี่ที่สายยนบอกอะแล้วบอกว่าอยู่กับเธอเนี่ย
ไม่ได้เก็บอะไรไว้เมื่อวานนี้เนี่ยถึงขั้นพากันไปสาบาน
เพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ใจมาแล้วนะ เธอบอกตอนนี้เธอปวดหัววุ่นวายมาก
กับลอตเตอรี่เรื่องนี้ ทะเลาะกับนายสายยนทุกวัน
แล้วถ้ายังเป็นเรื่องวุ่นวายอยู่แบบนี้นะ สงสัยคงอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วล่ะ
สงสัยคงต้องขอเลิกกันแล้วมันวุ่นวายทุกวันเธอบอก ก็คือสาบานว่าถ้าถ้าไม่เป็นจริงก็ขอให้ตัว
นี่นะคะคุณผู้ชมทีนี้ค่ะขอสรุปประเด็น
ของนายสายยนคนนี้นะคะ
คือก่อนที่จะซื้อลอตเตอรี่ที่อ้างว่าถูกรางวัลที่หนึ่งอะค่ะ
ไข่ก็เลยไปซื้อลอตเตอรี่ในวันถัดมาก็คือวันที่๒๗
พอซื้อเสร็จเพื่อนของพี่ชายก็นำไอ้ไข่มาให้
จากนั้นคืนวันที่หนึ่งมีนาคมก็ฝันว่าถูกรางวัลที่หนึ่ง
แต่ไม่สามารถไปขึ้นเงินรางวัลได้ ซึ่งเขาก็มั่นใจว่าเขาซื้อลอตเตอรี่
เลขที่ตรงกับรางวัลที่หนึ่งงวดวันที่หนึ่งมีนาคมจริง
เพราะจำได้ว่ามีการขีดค่าชื่อนางไพมณีที่ด้านหลังลอตเตอรี่
แล้วก็เขียนชื่อตัวเองแฟนสาวและน้องแฟนสาวเข้าไปแทน
เขายืนยันเอาไว้แบบนี้ สิ่งที่นายสายยนบอกนะคะอืม
ณตอนนี้เขาก็เลยบอกว่าเอาอย่างนี้ก็แล้วกัน
เดี๋ยวเขาจะพยายามหาพยานหลักฐานมายืนยันให้ได้
เพราะว่าตอนนี้สังคมบางส่วนก็มองว่าเขาโกหกมองว่าเขามโนไปเองบ้างแหละอะไรแหละ
ก็เลยเดี๋ยวเขาจะหาหลักฐานมายืนยันเขาบอกแบบนี้
แฟนก็บอกไม่มี แล้วเขาบอกถามพี่ชายพี่ชายก็บอกไม่ใช่
ก็เลยไม่รู้ยังไงกันแน่นะคะก็ต้องรอให้ทางสำนักงานสลากตรวจสอบมาว่า
ตกลงมีคนเอาลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลที่หนึ่งงวดนี้แล้วมีลายเซ็นเนี่ยจะประภัยหรือว่าสายยนเนี่ย